ผู้หญิงคนหนึ่งเขาต้องการจะลดน้ำหนักลดความอ้วนดูดไขมัน
ต้องการจะไปทำงานในกรุงเทพเป็นคนต่างจังหวัดเนอะ
ก็ไปหาคลินิกเสริมความงาม

ย้ายสดือด้วยนะฮะทำไปทำมาเธอเนี่ยหัวใจหยุดเต้น
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเกือบตายว่ากันเถอะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็มาบอกสื่อมวลชนว่า
ช่วยหน่อยเถอะเพราะคลินิกเนี่ยทำให้เหมือนเธอเกือบตายแล้วอะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดตรังบอกว่า
ร้องเรียนผ่านสื่อด้วยเตือนภัยคลินิกศัลยกรรมเสริมความงาม
ผ่าตัดดูดไขมันจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
เธอเล่าแบบนี้เดือนกันยายนที่ผ่านมาปีที่แล้ว
ไปปรึกษาคุณหมอเรื่องของการดูดไขมันที่บริเวณหน้าท้อง
แขนขาเพราะต้องการจะลดน้ำหนัก

ตอนแรกตั้งใจจะไปทำที่กรุงเทพ

สุดท้ายตัดสินใจทำเอาก็คุณหมอบอก

แล้วคุณหมอก็นัดไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
เธอต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำคอร์สนี้นะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ดูดไขมันใช้เวลานานถึงแปดชั่วโมง
คุณหมอผ่าตัดหน้าท้องย้ายสดือ
ดูดไขมันที่แขนที่ขาทั้งสองข้าง
หลังจากออกจากห้องผ่าตัดเธอต้องไปพักฟื้น
แต่เธอนั้นเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นนานไปสองนาที

นะครับจนต้องเข้าห้องไอซียู
สภาพร่างกายตอนนั้นเนี่ยต้องให้เลือดทางคอครับ
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ
สอดเข้าไปด้วยนะใช้ท่อช่วยหายใจด้วยนะ
ตัวก็บวมมือซ้ายก็บวมจนเป็นสีม่วงในตอนนั้นนะ

ก็คือตอนออกมาที่ห้องพักฟื้นนะคะ
ก็มีอาการหัวใจหยุดเต้นไปสองนาทีสองครั้ง
อันนี้ได้ฟังจากที่ที่หมอพูดเองเลยนะคะ
ก็คือก็ตามที่คนใกล้ตัวเห็นก็คือ
มีการเจาะคอให้เลือดทางคอที่มือนี่คือจะบวมเป่งมากค่ะ
ด้านซ้ายเป็นสีม่วงซึ่งซึ่งมือจะเย็นมาก ค่ะ
แล้วก็ด้าน ด้านที่ขาที่แขนก็คือจะมีการมัดแขนมัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเหมือนไม่ให้เราเคลื่อนตัวเยอะประมาณนี้ค่ะ
กี่วันถึงจะจะผ่าออกจากโรงพยาบาลได้

คือคือแต่ว่าแผลข้างล่างคือโอ้โหมันมันดูไม่เรียบร้อยมาก
แล้วเธอจะสามารถโชว์สัดส่วนได้อย่างไรถูกไหม

ทีนี้ผู้เสียหายก็ยังบอกอีกว่า
หลังจากจากออกที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
แขนขวามีอาการเป็นเหน็บชา

ไฟช็อตร่วมด้วยนานสองเดือน
นอกจากนี้บริเวณแขนและขา
ก็มีรอยแผลดำอย่างนี้ทั่วตัว
ส่วนหน้าท้องเป็นรอยเย็บแผล

ก็เลยออกมาฝากเตือนสาวแล้วกัน
ใครจะคิดจะไปผ่าตัดไปดูดไขมันอะไรแบบนี้

เลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์ที่เก่งมากพอ
แต่วิธีที่ดีที่สุดคืออะไร
ออกกำลังกายไงอย่างที่ทุกคนทำ
ออกกำลังกายควบคุมอาหารกินผักกินอะไรแบบนี้เนอะ
คุมอาหารเนี่ยช่วยได้เร็วแล้วก็เห็นผล ตามที่เขาบอกว่าต้องสองหนึ่งหนึ่ง
แบ่งเป็นสัดส่วนเป็นผักเป็นคาร์โบไฮเดรตอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็ออกกำลังกายร่วมกันไปด้วยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ตัวผู้เสียหายเองจะมีการรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเอาผิดกับคลินิกและคุณหมอที่ทำการผ่าตัดให้เธอต่อไป
โอ้โห เอาใจช่วยนะคือคือเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ
เห็นแล้วเข้าใจเลยว่าเครียดมากแน่นอนนะคะ